มีเหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนที่กาญจนบุรีนะครับ
คนที่เขาใช้รถใช้ถนนเขาบอกโอ้โหอย่างนี้ผู้รับเหมาเนี่ย
อย่างนี้มักง่ายหรือว่าช่วยเกินไปหรือเปล่า

ลาดยางมะตอยเอาไว้แล้วก็ไม่ติดป้าย
พอเขาขับไปเนี่ยยางมะตอยมันกระเด็นโดนรถหมดเลย
มีคันนึงนี่มัสแตงนะฮะคันหนึ่งสี่ล้านกว่านะครับ
ไปดูเหตุการณ์นะฮะ
นี่ฮะสภาพครับรถมัสแตงสีเหลืองคันนี้
เลอะยางมะตอยรอบคันเลย
ล้านกว่าคันนี้อะ ค่ะ

คือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ถนนแสงชู
โตนะครับเป็นถนนแสงชูโตสายนอก
ช่วงขาออกจากกาญจนบุรีเข้ากรุงเทพมหานคร
คือคนที่เป็นเจ้าของรถบอกว่าผู้รับเหมาเนี่ยลาดยางมาต่อย
แต่ไม่มีป้ายเตือนไม่มีที่กั้น รถที่ขับผ่านไปมาแถวนั้นถูก
ยางมะตอยกระเด็นใส่ เขาบอกโดนเป็นร้อยคันนะครับ
เพจหมอแหลปแพนด้าเนี่ยเอามาโพสต์เอาไว้ พร้อมกับตั้งคำถาม
ว่าจะล้างยางมะตอยที่ติดรถอย่างไรอ่าจะล้างยังไงเนี่ยโอ้โหดู
สิ ล่าสุดผู้สื่อข่าวของเรานะครับลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุ
นะครับว่าเออเขาโดนเป็นร้อยคันนี่มันยังไงกันถนนตรงไหนยังไงนี่
ถนนเส้นนี้นะครับถนนแสงชูโตสายนอกทางหลวงหมายเลขสามสอง
นะครับช่วงขาออกจากการจะเข้ากรุงเทพนี่ท่านผู้ชมดูนะฮะ
จังหวะตรงเนี้ยพื้นผิวจะดูแบบขลุขระเลยเขากำลังปรับสภาพ
ถนนอยู่เตรียมลาดยางมาต่อย ระยะทางหนึ่งกิโลเมตร มีการตั้งกรวย
นะเพื่อปิดเส้นทางฝั่งขวา นี่นะฮะ เดี๋ยวขอดูเส้นทางที่เขา
ปิดทงฝั่งขวาหน่อยแล้วก็มีป้ายเตือนที่เขียนว่าจุดเริ่ม
ต้นโครงการก่อสร้าง แล้วจะมีลูกศรชี้ บอกให้รถที่วิ่งมา
เนี่ย ไปใช้ถนนฝั่งซ้าย นี่เห็นไหมฮะจุดเริ่มต้นโครงการ อ่าแล้ว
ให้ไปใช้ฝั่งซ้าย ซึ่งนั่นเท่ากับว่าเขาก็ควรจะลาดยางมา
อยแค่ฝั่งขวานะครับแต่ทีนี้ถนนฝั่งซ้ายเนี่ยมีร่องรอย
ยางมะตอยเนี่ยกระเด็นอยู่เต็มพื้นถนนเลยนะครับ กระเด็นไป
ติดนี่ราวกั้นถนนตรงนี้ด้วย เพราะฉะนั้นรถที่เขามาใช้
อีกฝั่งหนึ่งอะที่บอกว่ามีป้ายมาใช้ฝั่งนี้เนี่ยเขาโดน

โดนเป็นร้อยคันนะครับนี่ที่ชาวบ้านเขาบอกนี่เห็นไหมฮะ
แล้วก็เลยบอกว่าเอ๊ะแล้วยังไงคือตกลง จะให้วิ่งตรงไหน อ่าพอมาวิ่ง อืม
ตรงนี้แล้วมาโดนตรงนี้ได้ยังไงถ้าเกิดทำอยู่ตรงนู้น
นะครับ บางคนบอกเคยเจออุบัติเหตุด้วยนะอันนี้คันนี้ก็โดน
นะฮะ นี่อีกหลายคันนะครับที่โดนเข้าไป โดนมากโดนน้อยก็แล้ว
แต่ว่าคันไหนเลยนะฮะ อ่าแต่คันนี้รู้สึกจะเป็นสติ๊กเกอร์เขาด้วย
นะสีดำอะนี่ยางมะตอยที่มันเป็นจุดนี่นี่คันนี้จะเห็น
ชัดนะครับ มีคนเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าถ้าเกิดใครโดนยัง
มาต่อยกระเด็นมาติดรถเนี่ยให้รีบนำน้ำมันก๊าซไปถูถูตรง
จุดที่โดนยางมาต่อย และจะสามารถเช็ดออกได้ แต่บางคนบอก
กว่าจะรู้ก็บางทีมันแห้งอะ มันติดแน่นแล้วนะครับ เราก็เลย ค่ะ
ไปถามท่านผู้อำนวยการแขวงทางหลวงกาญจนบุรีนะครับผอแสงทอง
พาแก้ว นี่ฮะทางทางหลวงเขาบอกเขาทราบเรื่องแล้วตอนนี้กำลังเร่ง
ดำเนินการแก้ไขให้แล้วก็แก้ไขเรียบร้อยแล้ว ตรงจุดตรงนี้
นะครับคำถามคืออันนี้คือแก้ไขแล้วแต่ก่อนหน้านี้มันเกิด
อะไรขึ้น ผอแขวงทางหลวงกาญจนบุรีบอกว่าเนื่องจาก เมื่อวาน
นี้เนี่ยมันมีฝนตกลงมาในพื้นที่ตกอย่างหนักด้วยยางมา
ตอยน้ำยางที่ปูเอาไว้หนึ่งช่องจราจร มันเลยไหลไปอยู่อีกช่อง
จราจรหนึ่งซึ่งเป็นช่องที่เปิดให้รถเนี่ยสัญจรผ่านปกติ
เพราะฉะนั้นพอรถเข้ามาเนี่ยเขาก็เลยโดนยางมาต่อย โอ้ ค่ะ
โหนี่ฮะแต่เอาเป็นว่าทางแขวงทางหลวงกาญจนบุรีบอกว่าหาก
ใครได้รับผลกระทบ รถเสียหาย เอาหลักฐานที่เป็นรูปถ่ายหรือ
ขับรถมาก็ได้นะ ใบเสร็จที่ไปล้างนะไปทำความสะอาด เอา
ติดต่อที่แขวงทางหลวงกาญจนบุรีได้เดี๋ยวจะ ชดใช้ค่า
เสียหายให้ อ่าปัญหาคือว่าขอให้มันออกแล้วกัน มันไม่ออกนี่โอ้โห อืม ใช่
ต้องไปทำสีใหม่อีกนะ โอ้เครียดเลย